คุณผู้ชมปีใหม่แล้วแต่มีเรื่องสลดรับปีใหม่เลย
เช้าวันที่หนึ่งมกราคมวันนี้ค่ะ
มีคนพบศพหญิงนิรนามอายุประมาณสักสี่สิบถึงสี่สิบห้าปีเนี่ย

ที่น่าเศร้านะคะคือที่หน้าอกมีกระเป๋าสะพายเป้เด็ก
เหมือนกระเป๋าอุ้มเด็กเล็กอะคาอยู่แต่ไม่มีเด็กอยู่ในกระเป๋า ครับ
ศพเด็กผู้หญิงอายุประมาณขวบกว่าเท่านั้นเองนะคะ ตำรวจคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นแม่ลูกกันอาจจะเป็นการกระโดดฆ่าตัวตายค่ะ แล้วแล้วใช่แม่ลูกกันไหม
เจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะก็รีบลงพื้นที่ไปที่โป๊ท่าเทียบเรือสะพานกรุงทน

ก็เป็นทั้งตำรวจสนบวรมงคลแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลสิริราช
แล้วก็กู้ภัยมูลนิธิป่อเต็กตึงค่ะ
สภาพศพนะคะเป็นผู้หญิงอายุประมาณสี่สิบถึงสี่สิบห้าปี
ผิวขาวรูปร่างสันทัศน์
เสื้อยืดแขนสั้นลายขวางสีแดงเขียวค่ะ

ที่อกมีเป้อุ้มเด็กสีดำคาอยู่หนึ่งชุด
ตำรวจก็ต้องรวบรวมเอาไว้เพราะว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเธอเป็นใครนะคะ
เราก็เลยต้องอธิบายเรื่องของสีเสื้อผ้าเผื่อว่าใครจะรู้จักหรือจำได้

หลังจากนั้นสิบห้านาทีต่อมาไล่เลี่ยกันเลยค่ะ
ตำรวจสนปากคลองศาลรับแจ้งว่าพบศพเด็กหญิงลอยอยู่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา
ใกล้ท่าเทียบเรือหลังห้างสรรพสินค้า

แล้วก็นำศพขึ้นมาชนะสูตรเบื้องต้นที่ท่าเรือใต้สะพานพระพุทธยอดฟ้านะคะ

อายุหนึ่งขวบเศษ
สวมเสื้อกับกางเกงลายตุ๊กตามีสีเขียวนะคะครับ
คือตำรวจก็คาดการณ์ว่าอาจจะเป็นแม่ลูกกัน
คือแม่อาจจะอุ้มน้องกับกระเป๋าเป้สะพายเด็กที่คาอยู่ที่อกอะค่ะ
แล้วถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเหตุคิดสั้นกระโดดฆ่าตัวตายลงมา

ลองฟังเสียงของคนที่เจอศพเด็ก คนแรกกันหน่อยนะคะว่าไปเจอที่ไหนยังไงค่ะ
น้องคว่ำหน้า ลอยอยู่กลางแม่น้ำเลยครับ รู้สึกยังไงครับเมื่อ

ยัง ตอนขับเรืออยู่ลูกสาวยังนั่งร้องไห้เลยบอกน่าสงสารน้อง
ทีนี้ทางนายพงฤทธิโคตรรือชาพนักงานบรรเทาสาธารณภัยมูลนิธิป่อเต็กตึงเขาบอกว่า
เมื่อสามสี่วันที่ผ่านมาเนี่ยมีอาสาสมัครได้รับแจ้งเหตุนะคะว่ามีผู้หญิง
ยายามจะกระโดดสะพานพระพุทธยอดฟ้าหนึ่งเคส ซึ่งตอนนั้นเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบแล้ว
แต่ไม่เจอก็เลยไม่แน่ใจว่าจะเป็นเคสเดียวกันหรือเปล่า
เพราะว่าเคสนี้เนี่ยเบื้องต้นชนะสูตรออกมาก็คือคิดว่าน่าจะเสียชีวิตมาประมาณสักอย่างน้อยเนี่ย
อาจจะไม่ต่ำกว่าสามวันเพราะว่าศพขึ้นอืดแล้วอะค่ะ
แต่ว่าจากการลองสอบถามคนแถวนั้นดูอะไรอย่างนี้
หลายคนก็ไม่มีใครรู้จักผู้หญิงคนนี้นะคะ
หลังจากนี้ทางพนักงานสอบสวนสนบวรมงคลแล้วก็สนปากคลองศาล
ก็จะมอบศพทั้งสองศพให้แพทย์นิติเวชชนสูตรอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็จะต้องติดตามหาญาติผู้ตายมาสอบสวน

การเสียชีวิตของทั้งคู่อีกครั้งหนึ่งค่ะ